มาจ้าคุณผู้ชมค่ะเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาด
วันนี้จะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันหน่อยนะคะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันเลยค่ะ
ไปดูซิว่าราคาเนื้อสัตว์วันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นด้วยหมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาท สิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ต่อกันที่ราคาของปลานะคะ
ปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่ง
สลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ช่อนเลี้ยงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะ